ส่วนใครที่ชื่นชอบเที่ยวงานประเพณีงานของดีประจำจังหวัด
วันนี้จะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะเพราะว่าเขามีงานประเพณีของดีคีรีมาศที่งานนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของพื้นเมืองการแสดงศิลปะวัฒนธรรมก็จัดมาอย่างเต็มที่เลย
เป็นงานประเพณีของดีคีรีมาศจัดขึ้นมาเพื่อสักการะพระแม่ย่า พระแม่ย่าเนี่ยนะคะเป็น
เป็นที่เคารพสักการะบูชาเป็นปูชนียบุคคล ของชาวสุโขทัย
ใช่แล้ว แล้วงานนี้เขาก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
มีการตั้งขบวนแห่วัฒนธรรมจากสิบตำบลในอำเภอคิริมาตร
เนี่ยค่ะแต่ละตำบลก็โอ้โหนะแต่งตัวสวยหล่อกันมาเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้

แล้วก็เนี่ยค่ะยังมีการโชว์ว่าวด้วยเออเป็นการแบบละเล่นพื้นเมือง
นางรงนางรำแห่ตุงแห่ขบวนกันมาอุ้ยยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
ไม่แค่ขบวนที่สวยงามเท่านั้นนะคะ
ในงานนี้ยังมีการแสดงการละเล่นตามประเพณีท้องถิ่นที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวสุโขทัยด้วย
ส่วนใครที่ชื่นชอบจะซื้อของดีของฝากของพื้นเมืองเนี่ยนะ

คีรีมาศเนี่ยเขาเด่นดังเรื่องของเสื้อผ้า

พวกงานหัฐกรรมงานพื้นบ้านต่าง
สินค้าการเกษตรก็มีเยอะถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นสินค้าสร้างรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอคีรีมาศ

อยากไปแล้วคุณก็ต้องปักหมุดไปเลยค่ะเพราะว่าเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคม
มีเวลาเหลืออีกหนึ่งวันสองวันรวมกับวันนี้ด้วยนะคะไปกันให้เต็มที่เลยนะคะรับรองว่าความสุขสนุกสนานอิ่มเต็มครบแน่นอนทั้งกลางวันกลางคืนเลยจ้า
ของดีคีรีมาศพลาดไม่ได้ต้องไปนะ
แล้วก็มีการจัดการแสดงการเปิดงานนะมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ไปดูของดีไปเที่ยวงานไปช็อปไปชิม